เรื่องราวระหว่างเจ้าของที่ดินกับผู้เช่าเขามีเรื่องราวทะเลาะกัน
อีกฝ่ายหนึ่งสู้ไม่ได้เอาปืนไปยิงเบ้าตาเขาเสียชีวิตเลย

ถูกต้องฮะเขาบอกว่าเขาไปต่อยกันแล้วเขาสู้ไม่ไหว
คุณผู้ชมก็เลยเนี่ยเอาไปกลับบ้านไปเอาปืนมายิงซะเลยครับ
นายพนมมุขกังอายุหกสิบเอ็ดปีนะฮะถูกชุดสืบสวน
ตำรวจภูทรห้วยใหญ่แล้วก็ตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรี
ควบคุมตัวไปแถลงข่าวพร้อมของกลางก็เป็นปืนลูกซองสั้นแบบไทยประดิษฐ์หนึ่ง
กระบอกหลังก่อเหตุเอาปืนไปยิงนายเสรีเยสูงเนิน
อายุ สี่สิบเจ็ด ปีเป็นผู้เช่าที่ดินของเขาจนเสียชีวิต
เรื่องต้นสารออกไหมจับในข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา
มีอาวุธปืนพร้อมเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พกพาอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไปในเมืองที่สาธารณะและชุมชนโดยไม่ได้รับอนุญาต
ด้านพลตำรวจตรีนันทชาติสุภาพมงคลผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรีก็เปิดเผยนะครับว่า
ตำรวจเนี่ยจับนายพนมได้ที่โรงแรมแห่งหนึ่งที่นนทบุรีเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
จากการสอบสวนนายพนมสารภาพเอาปืนไปยิงเบ้าตานายเสรีจริงจนเสียชีวิต
สาเหตุเพราะว่าเขามีความขัดแย้งกันเรื่องของการเช่าที่ดิน
โกรธแค้นหลังจากที่มีเรื่องทะเลาะและโชคต่อยกัน
แต่ตัวเขาเองสู้ผู้ตายไม่ได้

ยิงจนเสียชีวิตยิงไปที่เบ้าตาเลยครับ หลังจากก่อเหตุก็ขับรถเก๋งหนีทิ้งอาวุธปืนเอาไว้ระหว่างทางจากนั้นก็ไปจอดรถที่บ้านเพื่อนแล้วก็นั่งรถโดยสารประจำทางไปกบดานที่บ้านเพื่อนที่สุพรรณก่อนจะย้อนกลับไปเช่าโรงแรมนอนพักอยู่ที่นนท